จะพาไปดูคุณโอบมาดามโอบโอปอลของเรานะคะ
บอกเลยว่าโพสต์ท่าไหนยังไงให้เป๊ะปัง

มาค่ะพามาดูความสวยฉ่ำไม่ซ้ำใคร

ว่าลุคไหนก็เอาอยู่สดใสเปรี้ยวซ่า
อินเนอร์มาเต็มทุกอารมณ์จริงค่ะ
และก็ต้องร้องอู้หูอา
ก็ตอนแม่โชว์ผิว girl no effect
ผิวเนียนๆสีน้ำผึ้งเดือนห้า
สวยไม่งง มงลงแบบเนี้ย เพราะใช้อบโซฟปะคะ

นี่แหละ อืม โอ้โห แหม เสียงทีมงานแซวแม่โอบอย่างกับเชียร์มวยเลยนะคะ
ดูเพลินๆเผลอจูปากตามไปด้วย

อะไรล่ะ

ว้าวได้อีก
แม่โอ้ก็ทำสวย